สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

เราพบว่าลมหนาวจากจีนยังคงแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
ลักษณะอากาศแบบนี้จะทำให้ในวันพรุ่งนี้อากาศนะคะอุณหภูมิจะลดลงไปอีกค่ะ
ในขณะเดียวกันพี่น้องภาคใต้ยังคงต้องระวังฝนตกหนักนะคะ
เพราะว่าเข้าสู่ฤดูมรสุมฝนแล้ว

พรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงอีก สามถึงห้า องศา
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดค่ะ หกถึงสิบสอง องศากับมีลมพัดแรง

วันนี้อาจจะมีฝนบ้างเล็กน้อยอีกหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่วันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา

อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศา
ริมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะเดียวกันภาคใต้นะคะมีฝนเยอะทั้งสองฝั่ง
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จากมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุม
เตือนพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้อาจจะมีฝนได้อีกหนึ่งวันค่ะ
ก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา
ทำให้ในช่วงค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิพื้นราบเนี่ยต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดียค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อินเดียต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นควันพิษ

เพราะว่ามีการจุดพลุจุดทูบจุดเทียนกันเยอะค่ะ
ทำให้ควันลอยขึ้นไปบวกกับลมนิ่ง

ทำให้เกิดเป็นฝุ่นควันพิษสะสมนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ